ต่อเนื่องกันที่เรื่องของยาเสพติดนะคะเดี๋ยวนี้เขาขายยาเสพติด
ออนไลน์กันเลยคุณพิรวัตรคะ ถูกต้องประมาณสัก สี่ห้า

พ่อค้ากัญชาออร์แกนิกแอบอ้างรูปผู้หญิง

วันนี้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้มีการ
แถลงข่าวการปราบปรามยาเสพติด

แล้วก็คิดเป็นมูลค่าความเสียหายได้

เบื้องต้นไปดูกรณีแรกกันก่อนครับ การจับกลุ่มกัญชาออร์แกนิกครับ ปลูกเอาไว้ในบ้านเลยดูแลอย่างดีครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับเนี่ยครับ
การลักษณะอาจจะคล้ายๆกันกับการปลูกผักออร์แกนิก
ก็คือปลูกได้ในพื้นที่ที่จำกัด
ต้นกัญชาออร์แกนิกขนาดความสูงประมาณสักหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร สิบเอ็ด ต้น
ปลูกอยู่ในตู้ที่ควบคุมแสงควบคุมอากาศเป็นอย่างดี
ส่วนเมล็ดกัญชาเนี่ยนำเข้าจากอังกฤษ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจพบอยู่ภายในบ้านหลังหนึ่ง
บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านเมืองเอกปทุมธานีนะครับ
มีนายณัฐพลแก้วไตรรัตน์อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นคนเช่าบ้าน
แล้วนอกจากกัญชาออร์แกนิกที่ปลูกอยู่ในบ้านในห้องนี้แล้วนะครับ
ยังพบกัญชาอบแห้งอุปกรณ์การเสพ
แล้วก็ยาเสพติดอีกจำนวนหนึ่ง
ผู้ต้องหาสารภาพว่าปลูกแล้วก็เสพกัญชา รวมทั้งส่งขายด้วยครับ
หลักๆเนี่ยกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ขายในโซเชียลมีเดีย
แล้วก็ล็อตนี้เป็นชุดที่สองแล้วนะครับก่อนที่จะถูกจับกุม
คราวนี้ไปดูการแถลงภาพรวมกันบ้างครับ
เดือนมีนาคมเจ้าหน้าที่ตรวจยึดยาบ้าได้กว่าหนึ่งล้านห้าแสนเม็ด
กัญชา สิบ ตัน เฮโรอีน เจ็ด กิโลกรัม พืชกระท่อม แปดสิบห้า กิโลกรัม
ยาไอซ์กว่า หกร้อย กรัม พร้อมทั้งทรัพย์สินนะครับ
มูลค่ากว่า สิบแปด ล้านบาท ทั้งหมดที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้

คือของกลางที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
หรือที่รู้จักกันในชื่อย่อคือปปสแถลงผลปฏิบัติการ
การปราบปรามยาเสพติดทั่วประเทศ
ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
แล้วก็ยุทธการ หนึ่งสามแปดหก ทั่วประเทศไทย
ประชาชนปลอดภัยจากยาเสพติดในรอบเดือนมีนาคมเช่นเดียวกันครับ
สรุปแล้วคือจับกุมได้ทั้งหมดเนี่ยหกร้อยแปดสิบห้า คดี
ได้ตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติด เจ็ดร้อยสิบสาม คน
เป็นผู้ค้า สองร้อยหกสิบสี่ คน
ที่เหลืออีกกว่า ห้าร้อย คนนั้นเป็นผู้เสพครับ
พลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
บอกว่าการจับกลุ่มในครั้งนี้ก็จับกลุ่มผู้ต้องหาเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ได้สิบเครือข่ายนะครับ
หนึ่งในนั้นเป็นเครือข่ายที่มีการสั่งการจากเรือนจำจังหวัดปทุมธานี
แล้วก็เครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรี
ซึ่งตรวจยึดอายัดทรัพย์สินได้มูลค่ารวมกว่า สิบห้า ล้านบาท
ส่วนยุทธการ หนึ่งสามแปดหก ทั่วไทยประชาชนปลอดภัยจากยาเสพติด
เป็นการทำงานร่วมกันของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
แล้วก็ปปสที่รัฐบาลนั้นเปิดช่องทางให้ประชาชนแจ้งข้อมูลเครือข่ายยาเสพติด
ผ่านสายด่วน หนึ่งสามแปดหก ซึ่งในอนาคตนะครับโครง
จะเดินหน้าต่อไปจนกว่าจะกวาดล้างยาเสพติดให้หมดสิ้น ที่บอกไปรายงานไปคุณผู้ชมนี่คือตัวเลขของเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะครับหวังว่าเดี๋ยวเดือนเมษายนตัวเลขน่าจะลดลงนะครับ